เกษตรกรในพื้นที่เล็กหรือพื้นที่ใหญ่ก็ทำเงินได้ง่ายๆ ชวนชาวตลอดข่าวมากันที่บ้านผักไฮโดรโปนิกส์ผักสลัดวิชาพรฟาร์มตั้งอยู่ที่ตำบลซับใหญ่อำเภอ
สวนก็คือคุณวิชาพรทำธุระเขาได้พลิกผืนดินและเนรมิตที่ดิน
ปลูกผักสลัดด้วยระบบไฮโดรโปนิก จากเดิมที่ต้องการปลูกผักไว้กินเองเพื่อรักษาสุขภาพและมองหาอาชีพเสริมเท่านั้น
แต่ปัจจุบันกลายเป็นอาชีพและเป็นรายได้หลักในการเลี้ยงครอบครัวไปแล้วครับ
ที่แรกเลยชอบทานค่ะแล้วมันหาซื้อยาก
ซื้อทีต้องไปบิ๊กซีโลตัสแมคโครซึ่งเราเสียค่าน้ำมันไปเยอะมาก
ก็เลยมาปลูกเองเพราะว่าเห็นทุกจังหวัดเดี๋ยวนี้ปลูกสลัดกันเยอะ

แล้วผักสลัดที่ปลูกเนี่ยมีสายพันธุ์อะไรบ้างครับ
ว้าว
โดยคุณวิชาพรจะนำผักสลัดมาแพ็กถุงขาย
อยู่ที่หน้าบ้านริมถนนสายทรัพย์ใหญ่

ส่วนช่วงเย็นก็จะขายตามตลาดนัดในพื้นที่อำเภอทรัพย์ใหญ่
ขายเป็นถุงกิโลกรัมละ หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ บาท
ก็ทำให้คุณวิชาพรมีรายได้เข้ากระเป๋าวันละ หนึ่งพัน ถึง สองพัน บาท
ว้าวเลิศสแบนแตนเลยใช่ไหม
ถือว่ารายได้ไม่น้อยเลยนะครับ
ฉะนั้นที่แห่งนี้จึงกลายเป็นเกษตรทำเงินไปแล้วครับ ขอบคุณสำหรับทุกการติดตามและการรับชม
สัญจรทั่วอาทิตย์เกาะติดทั่วไทย อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ จะได้ไม่พลาดข่าวอารมณ์ดีในทุกเช้า และสามารถดูสดพร้อมกันทางไทยรัฐทีวี